สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ขนมก็ดูน่ากินดีนะแต่ไม่เอาดีกว่าพี่เกาก็หิวแต่อ้วน

ถ้าไม่ดีจริงนะไม่ให้พี่กาวกินหรอก เดี๋ยวนะโทษนะ
มันก็ดูน่ากินแต่อุ๊ยแต่บางอันหน้าตา

เออเหมือนผักเลยอะนี่อันนี้อะไรอะกระเจี๊ยบ
นี่แครอทคือผักผลไม้ที่เขาแปรรูปเป็นขนมทานเล่นเพื่อสุขภาพ

ไหมคะว่าทานแล้วไม่อ้วนเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
แถมยังส่งออกนอกต่างประเทศด้วยนะ ไม่ใช่แครอทค่ะ อย่างนี้ลูกๆ เด็ก ๆ ที่ไม่ชอบ ตอนแรกนึกว่าขาไก่แล้วเนี่ย
ทานผักนะทานง่ายเลย นี่นี่นี่อันนี้ดีมากๆเลยเกากินแล้วเป็นกระเจี๊ยบปกติไม่กินกระเจี๊ยบคุณผู้ชม เกากินแล้วเป็นกระเจี๊ยบ เกากิน มันยังมีรสชาติของกระเจี๊ยบ เด็กๆคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าลูก ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันดีกว่า

ไอสแนคบ็อกขนมแปรรูปผักผลไม้เพื่อสุขภาพ

งั้นไปพูดคุยกันเลยในช่วงแม่บ้านพา
แม่บ้านพารวย คุณปูทันทิชาธนพัฒน์เวคิน

ผักและผลไม้แปรรูป

ที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์

ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจ
ไอซ์แน็คอยู่กับเราแล้วนะคะขอ

ดีคุณปู

ธนัดพัฒน์เวคินค่ะ
คุณปูค่ะ
เมื่อกี้นะนอกรอบเราชิมกันอร่อยมากเลย
น้ำลายสอมากเลยอะ

มันคือของที่เราแบบกินอยู่แล้วแต่บางทีมันอาจจะหากินยากต้องปอกต้องเก็บอะไรลำบาก
เหมือนเป็นวิธีการถนอมอาหารแบบนึงเนาะ

อย่างนี้คุณปูทำไมถึงเลือกทำธุรกิจขนมแปรรูปคะ
จริงที่มาคือครูโตมากับเกษตรกรครูโตมากับบ้านที่ทำธุรกิจเกษตร
แค่รู้สึกว่าสินค้าเกษตรของไทยค่ะมีดี ส่วนใหญ่สินค้าเกษตรไทยดีๆค่ะส่งออกหมด

ใช่ค่ะแล้วก็ปูเลยอยากให้คนไทยค่ะได้ทานสินค้าเกรดดีเป็นเกรดส่งออก
ก็เลยเอาสินค้าพวกนี้ค่ะมาแปรรูป
แปรรูป ก็คือเอาสินค้าเกรดดีที่ปกติเกรดเนี้ยได้ส่งออกเอามาแปรรูปเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสินค้าแปรรูปให้ทานได้ง่ายขึ้น
เพราะสโลแกนของเราคือเราจะผ่านความอ้วนไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ดูเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้นะบางสลิมมากเลย
เพราะว่าปูเป็นคนที่ทานอะไรแล้วก็ไม่อ้วนแต่ชอบทานจุกกินจุกกินจิก

ใช่แล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกในการกินเยอะอย่างนี้ค่ะ

ผักพวกนี้ได้มาจากไหนเหรอคะทำไมถึงบอกช่วยเหลือเกษตรกร ก็คือ
ก็คือจะรับซื้อจากเกษตรกรแล้วก็มาแปรรูปมาอบแห้ง
อย่างนี้นะปกติเก็บในตู้เย็นนะ
แค่แบบวันสองวันก็ยืดก็เสียแล้วแต่พอแปรรูปแล้วเก็บได้นานไหมคะ
ใช่เก็บได้หกถึงแปดเดือนค่ะ นี่ไงล่ะ

กรอบไปถึงปากซอยเลยอะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นแนวคิดที่ช่วยเหลือเกษตรกรไทยได้ดีนะคะ
ที่น้องกาวบอกว่าเป็นการถนอมอาหารเอาไว้และที่สำคัญเลยท่านสาหร่าย
เมื่อทำออกมาเป็นแบบอบแห้งอย่างนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับคือตอนนี้ดีมากค่ะดีจนทางเราแพ็คของกันไม่ทัน
ซึ่งเป็นการที่ปูเพิ่งเข้าใจค่ะว่าคนไทยอะดูแลสุขภาพกันเยอะมาก

ใช่กลุ่มที่ดูแลสุขภาพมากคือกลุ่มแม่และเด็ก
นี่ไงกลุ่มที่เป็นลูกค้าส่วนใหญ่คือแม่และเด็ก
ใช่ค่ะกลุ่มแม่บ้านที่เขาอยากความเป็นคุณแม่ค่ะเขาอยากให้ลูกอะได้ทานสินค้าดี
แต่อภิษก็ยังไม่ได้เป็นแม่และเด็กนะแต่อภิษอยากอุดหนุนชอบมากอาหารแบบเนี้ย
ไม่ได้เป็นแม่แล้วกำลังสิ้นความเป็นเด็กแล้วด้วยนะอาทิตย์เนี่ย
แต่ของแม่สิ้นแล้วนะ สิ้นความเป็น

ตอนแรกนึกว่าเป็นแป้งทอดนะคะ คุณคะ คืออะไรอะแม่ แครอท

ให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยนะคะอธิบายดีกว่านะคะ
ว่าไอสแนคบล็อกตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบ

ค่ะแรกคือเป็นกลุ่มของพวกผัก
ก็จะเป็นข้าวโพดหวานกรอบนะคะ ฟักทองกรอบ ค่ะ
ซึ่งลักษณะของเนื้อฟักทองจะเป็นเนื้อฟักทองจริง

คุณคะส่งขวาบ้างค่ะส่งขวาบ้าง

อันนี้คือไม่ได้ตกแต่งแบบปรุงรสเพิ่ม
ใช่ค่ะถั่วและอันนี้จะเป็นถั่วและ

คือพวกนี้เนี่ยไม่อ้วนใช่ไหมคะ?

มะเขือเทศราชินีปุ๊ปเภย

ปกติเราเป็นคนทานมะเขือเทศไม่เป็น
แต่อภิษจะลองชิมให้ดูว่ามันทานได้หรือไม่ได้ง่ายหรือไม่ง่ายนะฮะ

ไม่มีกลิ่นของมะเขือเทศที่อภิษไม่ชอบอะ

หายไปเลยกลิ่นนั้นมันกลายเป็นกินง่ายด้วยอย่างนี้

อันนี้สับปะรดอบแห้ง ทำไมล่ะคะรสสับปะรดสองอัน
บางคนเขาชอบกรอบขอบขนมอบกรอบ

ใช่บางคนชอบกินหนึบชอบเคี้ยว

แตกต่างกันนะคะแต่ก็จะมีความเปรี้ยวของ เนื้อสับปะรด

ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อง้อค่ะรสชาติจะทานเหมือนเจลลี่
เหมือนเลยหวานด้วยกำลังดี

ปกติเนี่ยปอกแล้วแป๊บเดียวเนอะก็เสียแล้วอะ
นี่เราตื่นเต้นมากเลยเนาะเราแบบ Amazing อะอร่อยอะ คุณผู้ชม กลิ่นน้ำดอกไม้ไม่
อันนี้คะ อันนี้เป็นมะพร้าวกรอบค่ะ อันนี้อาจจะคุ้นเคยหน่อย มะม่วงดีอะ เป็นไง คุณผู้ชมจะบอกว่ามันกลิ่นของ

ผักไปแล้วผลไม้ไปแล้วอันนี้คือ อ่าอันนี้
คือตระกูลปลา ข้าวค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากปลาทั้ง ปลา ปลานะอันนี้ดูจะเป็นของคาวแล้วมาทางด้านนี้ก็เป็นหมวด โปรตีนทั้งหมด เป็น โปรตีนค่ะเป็นตระกูลถั่วค่ะ โอ้ครบถ้วนเลย แล้วทำไมอะถั่วมันแตกต่างกันยังไงอะ อ่าจะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะแล้วก็เม็ดบัวค่ะแล้วก็มีหลากหลายรส หลายชนิด
หิมพานต์แต่เอาไปชุบงาอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ค่ะ เป็นกลุ่มที่ไม่ทอดทั้งหมดเป็นการอบกรอบทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี่คือไม่ใช้น้ำมัน แล้วแล้วพวกนี้ล่ะคะ ใช่ คือไม่อ้วนอะ ขอโทษนะ อันนี้เป็น
กูลผักกรอบ ราคาสูงสุดคือชิ้นไหนคะ?
เท่าไหร่นะคะ เจ็ดสิบห้าบาท ขอขอดูหน่อยเจ็ดสิบห้านี่ไซส์ขนาดไหนอะ ไซส์ใหญ่มากค่ะตัวนี้ค่ะ มาคือมาดอบี้สเตอริโอค่ะคุณผู้ชม อุ้ยอร่อย อะดูเผ็ดๆอะ เจ็ดสิบห้ากรัมอุ๊ยอร่อย ใช่ค่ะ แล้วราคาถูกที่
สุดก็จะอยู่นี้สี่สิบบาท อันนี้เป็นข้าว เหลืองเหลืองนั่นนะคะนั่นนะคะใช่ ไหนไหนไหนคุณแม่ แค่ไหนคะ ไหนไหนไหน อันนี้เจ็ดสิบห้านะอันนี้สี่สิบอาเทียบกันดูอะ เนี่ย ใช่ แต่อันนี้นะ
ตอนรถติดหรือว่าอะไรหยิบทานคือเข้าใจไหมว่าของทานเล่นบางอย่างมันไม่มีประโยชน์ แต่ นี้เป็นของอันนี้มี ประโยชน์
ทานเล่นที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วนด้วย ใช่สำหรับคน
ความอ้วนจะเป็นตัวนี้แหละค่ะกิน แล้วแบบไหนที่มันขายดีที่สุดล่ะคะ แบบไหนที่ที่สุดยอดฮิตก็คือจะเป็นมังคุดกรอบ ลองดิ
จีนมาต่อคิวซื้อกันเลยนะ จริงเหรอ แล้วอย่างเงี้ยเม็ดที่อยู่ข้างในอะทานได้ไหมคะ สามารถทานได้ค่ะ
คุณปูอันนี้นี่คุณปูรับมาจากเกษตรกรใช่ไหมคะ

สามารถจะถนอมอาหารด้วยการแปรรูปแบบนี้แล้วก็ทำขายได้ด้วยเหมือนกัน

ปกติลูกหนึ่งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ปะรดลูกนึงและแล้วแต่ช่วงของเทศกาล

ลูกหนึ่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า ถุง
แล้วเราขายถุงละเท่าไหร่คะ สี่สิบห้าบาท อุ้ยเห็นไหมล่ะ ไม่แต่ว่า

จากแบบสดมาแห้งเนี่ยเขาต้องบอกว่า

กี่เท่าตัวคะอย่างมังคุดเนี่ย
มังคุดนี่สิบกิโลได้เท่ากับ
แกะเปลือกทุกอย่าง

เพราะว่า สิบแล้วมันเหลือหนึ่งอะ

แต่แบบต้องมานั่งปอกต้องรอฤดู

เราสามารถแบบฉีกถุงแล้วทานได้เลย

สามารถไปอยู่ในมือชาวต่างชาติได้สบายเลย

ตอนนี้เราอยากขายสินค้าดีให้คนไทยได้ทาน

เพราะเรารู้สึกว่าสินค้าของไทยสิ่งดีๆอะค่ะ

ขอบอกว่าปกติเป็นคนชอบทานผลไม้แหละ
แต่ถ้าไม่มีคนปอกให้หรือคนดูแลให้เราก็จะไม่ค่อยได้ทานใช่ไหม

แล้วก็จะรู้สึกว่าพอเห็นข่าวแล้วเกษตรกรตอนนี้ผลไม้มันล้นตลาดเหลือเกิน

ไม่เลี้ยงพวกเราเหอะเนี่ยเอามาแปรรูปแล้วเลี้ยงพวกเรา กินง่าย ใช่เอามาแปรรูปค่ะ เปิดเผยราย

ล่าสุดเนี่ยปีล่าสุดเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ

เดือน ใช่ค่ะ รายได้เดือนที่แล้วสูงสุด ห้าเดือนเองเหรอคะ รายได้เท่าไหร่คะ
ที่สองล้านบาท สองล้านบาท โอ้โห โอ้โห

ไปช่วยแพ็คของได้ไหม ดีดีลาออกไหม ได้สติแล้วเหรอ? ไม่เอาดีกว่า
แล้วเขารู้สึกว่าเขาดีใจมากที่เขาผลิตของให้เราเรื่อย
แล้วชาวสวนก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น

พอจะบอกขั้นตอนวิธีการผลิตให้เขาเขาไปลองทำเองแล้วขายในชุมชนอย่างนี้ได้ไหมคะ?
ได้ค่ะอย่างเช่นคนไทยชอบไหว้ใช่ไหมคะ

แต่จริงคือเอามาปอกแล้วเอาไปตากแดด
แดดล้างน้ำสะอาดแล้วก็ตากแดดสักสองแดด
แล้วก็เอามาเก็บในขวดโหลแช่ในตู้เย็นเอาไว้ทานได้ตลอดก็ได้

สองร้านเนี่ยช่องทางการขายมันขายที่ไหนบ้างอะ

โอ้ แค่นั้นเองอะ

มีการเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยไหมคะ?

เพราะว่าเรากำลังทำการวิจัยสินค้าแต่ละตัวว่า

เพราะวันหนึ่งถ้าเราทำถ้าเราเปิดรับตัวแทนแล้วเนี่ยค่ะ
เราจะได้เอาสถิติมาบอกเขาว่าอันนี้ขายดี
อันนี้โอเคลูกค้ากลุ่มไหนชอบ

ทดลองให้เขาโดยที่ถ้าเขามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเรา

เขาจะได้รายได้เลยเราทำการตลาดให้ด้วย
เอาอย่างนี้ ถาดนี้อภิษชอบทุกอย่าง
ถาดนี้อภิษก็ชอบทุกอย่าง อันนี้อภิษก็ชอบ อันนี้ก็พี่ชอบอภิษเหมา
เมื่อกี้อยากจะกินสาหร่ายกรอบมากชอบ

อยากจะนำสินค้าเพื่อสุขภาพไปขาย

คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กับคุณปูนะคะ
เจ้าแม่อาหารแปรรูปนะคะ
ที่จะมาสอนวิธีการถนอมอาหารได้แบบง่าย
ทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน
เพื่อช่วยยืดเมนูอาหารของเราให้อยู่ยาวนานนะคะ
แต่จะยากหรือไม่นั้นช่วงหน้าต้องคอยติดตามค่ะ
ไม่เคยทำเลยอะ